ภรรยาเลิกกันเลิกกันแล้วก็ไปมีสามีใหม่
สามีใหม่ก็คนในหมู่บ้าน
และยังเทียวไปเทียวมาหมายถึงตัวอดีตเมียนะ
เทียวไปเทียวมามาขอตังค์เครียด
เครียดคงเครียดสุดแล้วเราเผาบ้านตัวเองเลย
คุณผู้ชมครับนี่ฮะเผาแล้วแล้วเผาแรงด้วย
ไฟกำลังไหม้เลยนี่คือบ้านหลังหนึ่ง
ในตะบนกระสังอำเภอสตึกบุรีรำครับ
เจ้าของบ้านก็คือในออยในออยอายุสามสิบแปดปี
เขาไม่ได้ไปไหนนะเขาก็เดินสูบบุหรี่แก้กลุ้มอยู่หน้าบ้าน
หลังจากที่เผาบ้านตัวเองแล้ว
ในออยเนี่ยนั่งสูบบุหรี่อยู่ใกล้นี่ตรงนี้
นี่มาพอดีเลยนี่พอดีเลยนี่ออยนะครับ
ถามว่าพี่พี่เผาบ้านตัวเองทำไมเขาก็นั่งนิ่งไม่ได้ตอบ

คุณผู้ชมดับมันดับแหละแต่ไฟมันไหม้ทั้งหลังไปแล้ว
ในออยอยู่กินกับภรรยามีลูกด้วยกันสี่คน
เจ็ดแปดเดือนที่ผ่านมาก็เลิกกันใช่ไหมเลิกกันก็ลูกไปอยู่กับฝ่ายภรรยานะครับ
ภรรยาก็ไปมีสามีใหม่เธอไปเอาคนไกลไปหน่อยไม่ได้เหรอ
เอาคนในหมู่บ้านเดียวกันนะครับแต่อดีตภรรยาก็ยังไปมาหาสู่อีก
มาขอตังค์นะครับพาลูกมาด้วยนะฮะวันเกิดเหตุอดีตภรรยามาที่บ้านอีกแหละ
คาดว่าน่าจะมาขอเงินเหมือนทุกครั้งหลังจากนั้นนะครับประมาณสิบนาที
ก็ไฟไหม้แบบนี้เบื้องต้นตำรวจคุมออยออยไปไปคุยกับตำรวจให้สบายใจที่โรงพักก่อน
แล้วเดี๋ยวจะถามสงบสติอารมณ์แล้วจะถามว่าเผาบ้านตัวเองทำไมละออย